ท่านผู้ชมครับเรายังคง ตามต่อนะฮะเรื่องของแสงไฟประหลาดที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านวังไอ้จีด
ตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมินะฮะตอนเนี้ย
ประเด็นมันก็แตกไปถึงเรื่องของคนโบราณที่ศูนย์แปดศอกอืมอ่า
ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเขาก็เฝ้าสมบกสมบัติของเขาอยู่ในพื้นที่อะอ่า
สุดท้ายแล้วตอนนั้นมีโรคระบาดโรคหาอะไรพวกนี้พอเขาเสียชีวิตกันไป
ศพก็ถูกฝังไว้แถวนั้นทุกวันนี้ชาวบ้านบอกว่า
เขาขุดเจอสมบกสมบัตินะเศษหินเศษอะไรต่างนานานะฮะ
กำลงกำไร และเชื่อว่าคนโบราณเหล่านี้ยังคงเฝ้าสมบัติของเขาอยู่
ใช่เพราะว่าชาวบ้านบอกว่านอกจากเจอสมบัติโบราณแล้วเจอโครงกระดูกมนุษย์แปดศอกด้วยนะ อ่า
แสงไฟที่เห็นเนี่ยที่เราเอ๊ะเป็นกระสือหรือเปล่าหรือเป็นอะไรเนี่ย
นี่แหละคือวิญญาณของมนุษย์แปดศอกหรือว่าคนแปดศอกเนี่ยฮะ
วันนี้เชิงของนักวิชาการด้านของโบราณคดีด้านของของเก่าอะไรพวกนี้
เราก็ถามให้นะ แต่ดูการลงพื้นที่ก่อนนะครับ ใช่ค่ะ
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราที่เกาะติดเรื่องนี้อยู่
วันนี้ไปที่บ้านเข้านะฮะเพราะว่าแถวเนี้ยเขาเจอเศษหายเศษสมบัติเก่าเก่าเนี่ย
เยอะแยะไปหมดบ้านเข้านี่อยู่ติดกับบ้านวังอ้ายจีดนะฮะ
ได้คุยกับนายคณิตชารีวงอายุหกสิบหกปีบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ย
เคยทำสวนแถวดอนแก้ว แล้วมีดไปฟันโดนโลหะบางอย่าง
ก็เลยหยิบขึ้นมาดูปรากฏว่าเป็นวัตถุโบราณที่ทำจากเงิน
มีลวดลายคล้ายปีกนก แล้วก็ไปเจอเครื่องปั้นดินเผา
ซึ่งเป็นพระอบโบราณก็เอากลับไปที่บ้าน เนี่ยฮะ
แล้วฝันเห็นผู้หญิงโบราณนะ ที่มาหาที่บ้านนะครับ
บอกว่าเขาคือเจ้าของสมบัติตอนนั้นต้องยกมือไหว้ขอเข้ามา
แล้วรับปากว่าจะดูแลสมบัติที่ได้มาเป็นอย่างดีหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้
ก็ไม่มาเข้าฝันไม่มาให้เห็นอีกเลยแต่ เวลามาเนี่ย
ก็มักจะมาให้โชคให้ลาบแทนไม่ได้มาเข้าฝันแบบหลอกหลอนนะฮะ
อันนี้ที่เขาเจอมาเนี่ยฮะที่เราให้เราดูเนี่ยนะครับ
ซึ่ง นายคณิต บอกว่าเขาเคยเห็นดวงไฟ ขึ้นมาที่บริเวณพื้นที่แถวนี้เหมือนกันนะครับ
จะเห็นช่วงวันพระเชื่อว่าคือดวงไฟของวิญญาณมนุษย์โบราณ
ที่อาศัยอยู่แถวบริเวณนี้
แต่ไฟเนี่ยผมเห็นกับตายเลยนี่แหละผมผมมานี่แหละผมมาเห็นนี่
พอมานี่แล้วมานี่มานี่เป็นขวะเนี่ยจากนี้ขวะความความ
ไปพูดฟังพูดเป็นขวาเป็นเป็นไม้อะไม้อะไปนั่งอยู่พูด
มันนั้นมาท่านแจ้งนั่นเห็นขึ้นเลยนะโม่งมาสามดอกเลย
ขึ้นไป ลอยไปลอยไปไป ไปฮอดป้าตานั่น ดับ พอดับแล้ว มาขึ้นอีก
ก็นั่งอยู่ขวาดิ นั่งอยู่ถึงขวาอยู่ถึงน้ำล่ะ
นั้นไปใส่เบ็ด มันเป็นวันพระ
หนังสือที่ชัยอายุแปดสิบสี่ปีแล้วนะครับเป็นผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้าน
บอกว่าสมัยก่อนที่บ้านเข้าเนี่ยจะมีคลองเก่าชื่อว่าคลองควายน้อย
คลองควายใหญ่ เด็กเด็กเนี่ย ทางคุณยายเสือเนี่ย
ยังเคยไปเล่นน้ำที่คลองควายน้อยอ่าซึ่งแถวแถวเนี้ย
จะมีเด็กมาเล่นเป็นประจำแล้วมักจะเห็นลูกปัดโบราณอยู่ตามริมคลอง
ก็จะเก็บมาร้อยเอามาสวมใส่คอแต่ทุกวันนี้ลูกปัดเริ่มหายากแล้ว
เชื่อว่าบริเวณบ้านเข้าน่าจะเป็นเมืองเก่าเป็นเส้นทางคมนาคมของคนโบราณ
แล้วก็บอกว่าวันดีคืนดีชาวบ้านมักจะเห็นเรือหินปริศนา
มาให้ชาวบ้านเห็นเป็นประจำด้วยบางครั้งก็เห็นคนโบราณเป็นผู้หญิง
เป็นผู้ชายสวมชุดสีแดงสีเขียวพายเรือหินมา
แล้วเรือหินก็หายไป ปัจจุบันคลองบางส่วนตอนนี้ถูกถมทำถนนไปแล้ว
นะฮะแล้วเรือหินที่ชาวบ้านเคยเห็นก็หายไปพร้อมกับคลอง
ชาวบ้านเชื่อว่าก็เนี่ยฮะพอคลองไม่มีแล้ว
ถูกถมไปเป็นถนน คลองควายน้อยคลองควายใหญ่ไม่มีแล้ว

เขาก็ได้มาขึ้นมาลายอันนั้นเนอะหลายชิ้นอยู่
เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นชี้เลี้ยไปบางผู้บ่าวผู้สาวนุ่งเสียสีแดงสีเขียว สียัง
แล้วก็พาดเว้ากันโคบโคบชีเรียไปกุกลักกุกลักว่าซั่นผู้เฒ่าเพิ่นเว้า
ผู้เฒ่ามันว่าให้ฟัง มันเป็นคลองน้ำเลยแต่เกียเดี๋ยวนี้มันมีของ
ทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าในอดีตในพื้นที่บ้านเข้าเนี่ยเคยเป็นเมืองโบราณจริงนะครับ
แล้วมีความเชื่อมโยงกับวัตถุโบราณที่ขุดพบในพื้นที่บ้านวังอ้ายจีดด้วยนะฮะ
แล้วก็ที่บ้านโป่งนกด้วยบ้านโป่งนกอยู่อำเภอเทพสถิตนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเมืองนี้ชื่อเมืองหามหอกนะฮะ
เป็นโบราณสถานกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเอาไว้เมื่อปีพศสองสี่
สันนิษฐานว่าสร้างมาสมัยธรวดี ต่อมาเมืองเนี่ยร้างไป
จะด้วยเหตุผลใดเนี่ยไม่ปรากฏนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อก่อนแถวนี้นะสร้างขึ้นสมัยธวารวดีนะฮะ
ภายในเมืองยังมีซากโบราณสถานก่อด้วยอิดแล้วก็ศิลาแรง
มีซากที่เหลืออยู่เป็นมูลดินแล้วก็เศษอิดสูงประมาณสองถึงสามเมตร
อยู่ข้างกำแพงเมือง นะฮะข้างกำแพงเมืองก็มีคูน้ำล้อมรอบด้วย
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงบอกว่ามีเรื่องราวอาถรรพ์ให้เห็นเป็นประจำนะครับ
เจอแสงไฟประหลาดนะหรือถ้าใครมาลองของก็จะมีอันเป็นไป
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะให้ข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับ
ทีนี้ เรื่องคนแปดศอกมนุษย์แปดศอก ที่สูงเหลือเกินเคยอยู่แถวนี้แล้วก็เฝ้าสมบัติอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
เพื่อไขข้อข้องใจเรื่องนี้นะครับ เราได้ไปคุยกับนักวิชาการในด้านนี้นะครับ
ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์พิพัฒน์กระแจจันทร์อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ซึ่งอาจารย์พิพัฒน์บอกว่าเท่าที่ดูจากรูปข้าวของเครื่องใช้ที่ชาวบ้านไปขุดพบเนี่ยนะ
คาดว่าจะอยู่ในวัฒนธรรมทวารวดีเขมร อายุต้องราวสักแปดร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อยปี
ซึ่งผู้คนในวัฒนธรรมสมัยนั้นจะใช้ภาษามอนโบราณในการสื่อสารกัน
ส่วนสิ่งบ่งชี้วัฒนธรรมธวารวดีเขมรที่ขุดพบทางโบราณคดี
ส่วนใหญ่จะเจอพวกใบเสมาหรือไม่ก็พระพุทธรูปหินทรายนะ
แท่นหินบดยานี่ก็เจอกันลูกปัดสีส้มก็เจอ
ส่วนเรื่องมนุษย์โบราณแปดศอกอาจารย์พิพัฒน์บอกว่า
น่าจะเป็นความเชื่อที่ยึดโยงกับ พระพุทธศาสนานะ
ที่ก็เคยเล่าต่อกันมาและเชื่อกันว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสูงเท่านั้นเท่านี้ศอก
ประมาณแบบเนี้ย คนก็เลยเชื่อกันมาว่ามนุษย์เนี่ยจะสูงกี่ศอกในโบราณเนี่ยนะครับ
แต่ทางหลักฐานทางโบราณคดีนะครับโครงกระดูกมนุษย์โบราณที่ขุดพบ
สมัยที่อาจารย์ยังเป็นนักศึกษาคณะโบราณคดี ที่ศิลปากรนะฮะอาจารย์พิพัฒน์บอกว่า
สูงประมาณเท่านี้ เต็มที่เนี่ยสูงคือร้อยเจ็ดสิบค่ะเพราะในสมัยก่อนเนี่ย
เรื่องของโภชนาการไม่ดีเหมือนในยุคปัจจุบัน คนในสมัยก่อนเนี่ยจะตัวเล็กกว่าคนปัจจุบันแน่นอน
แต่เราเคยได้ยินเรื่องเล่าว่าคนสมัยก่อนจะตัวสูงตัวใหญ่อะไรอย่างนี้เนอะ
อาจารย์พิพัฒน์บอกว่ากระดูกที่ขุดเจอเนี่ยเต็มที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบที่สูง
แล้วชาวบ้านบอกเอ้านี่ไงขุดเจอกระดูกเนี่ยดูแล้วความยาวเนี่ยโอ้โหสูงกว่าคนปัจจุบันเยอะ
ถึงเรียกว่าคนแปดศอก อาจารย์พิพัฒน์บอกว่า ตอนที่กระดูกเขาฝังดินอยู่เนี่ย
แล้วคนไปขุดเจอเนี่ย บางทีกระดูกมันเคลื่อนหรือเปล่า จากตัวเท่านี้
ก็เลยเป็นยาวแบบโอ้โหเหมือนยาวตัวเท่านี้ บางทีมันเกิดการเคลื่อนที่ของกระดูกแบบห่างกันมากขึ้นอะไร อ๋อค่ะ
จากที่ว่าเคยเป็นร่างของคนแล้วถี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าเนี่ยนะฮะที่ทางนักวิชาการท่านก็ให้ข้อมูลมานะครับ